ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อคืนนี้ตำรวจสพบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงที่แคมป์คนงานก่อสร้างนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าคนที่ถูกแทงเนี่ยนะคุณผู้ชม
ถูกแทงเพราะหวังดีแท้เป็นคนงานก่อสร้างอยู่ในแคมป์เดียวกันนี่แหละค่ะ
คนที่ถูกแทงเนี่ยนะคือเขานอนหลับอยู่แล้วเขาได้ยินเสียงว่าเพื่อนในแคมป์คนงานก่อสร้างทะเลาะกัน
ด้วยความหวังดีกลัวว่าเรื่องราวมันจะบานปลาย
กลัวว่าจะมีการทำร้ายร่างกายกลัวว่าจะมีคนเจ็บคนตาย
ก็เลยไปแจ้งหัวหน้าคนงานให้มาห้ามปรากฏว่าไอ้คนที่มันทะเลาะกันอยู่เนี่ย
มันโมโหว่ามายุ่งทำไมคนเขาจะทะเลาะกัน บอกมายุ่งทำไมเอามีดจ้วงแทงเลยอะ
จนเขาเสียชีวิตนะคะค่ะคนหวังดีคนนี้เขาเสียชีวิตด้วยความหวังดีแท้เลยอะ
แล้วคนก่อเหตุมันก็หลบหนีไป นายนพดลกาดมณีอายุยี่สิบสามปี
คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณหลังห้องน้ำในแคมป์คนงาน
ไม่มีเลขที่ริมถนนเทพรัฐกิโลเมตรที่สามสิบเจ็ดอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
จากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยค่ะมีแผลถูกแทงที่ท้อง
แล้วใกล้กับจุดเกิดเหตุมีมีดทำครัวเปื้อนเลือดตกอยู่เล่มหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
คนงานในแคมป์ก็เล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนเกิดเหตุนายนพดลผู้ตายก็นอนพักอยู่ในห้องดี
จังหวะนั้นมีเพื่อนคนงานทะเลาะกันเสียงดังผู้ตายก็เลยออกมาห้าม
แต่คนงานที่ทะเลาะกันก็ไม่ยอมหยุดด้วยความหวังดีอะค่ะ
กลัวว่าจะมีการลงไม้ลงมือกันจนมีคนเจ็บคนตายก็เลยเดินไปตามหัวหน้างานให้มาห้าม
ทั้งคู่เขาก็สงบนะแล้วก็แยกย้ายกันไป
แต่สักพักหนึ่งในคนงานที่ทะเลาะกันเนี่ยค่ะ
โมโหว่านายนพดลมายุ่งทำไมคนก็จะทะเลาะกัน
ไปบอกหัวหน้างานทำไมทำให้ถูกฆาตโทษถือมีดมาเลย ไปด่าก่อน
ด่าเสร็จปุ๊บเอามีดแทงนายนพดลจนนายนพดลล้มลง
นอนจมกองเลือดเสียชีวิตค่ะ คนตายไปบอก คนตายไปบอกหัวหน้าคน คนคนในก่อเหตุอะคนคนที่แทงนะครับ ไปบอกลูกพี่เขา ไปบอกเอามามา ไปบอกให้มันเอา
ส่วนมือมีดคนก่อเหตุรู้ชื่อแล้วนะคะว่าเป็นใคร
มาทำงานได้ไม่นานก็มาก่อเรื่องก่อราวแล้วค่ะ
หลังก่อเหตุหลบหนีออกไปจากแคมป์คนงาน
ตำรวจบอกว่าจะเร่งตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
คนในแคมป์คนงานบอกว่าโอ้โหน่าเห็นใจผู้ตายมาก
เสียชีวิตเพราะความหวังดีจริง